เลยว่าฮอตจริงอะไรจริงนะคะ

ทองคำ เล่นใหญ่เล่นโตแบบนี้ โอ้โห
เพราะว่าปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปีทองของน้องเลยนะคะ

น้องสวยเอ้า ออร่าออใจ

ดูสิสวยทุกลุคนะ

ความสวยความแซ่บไม่เข้าตานะคะ
หยิบใส่อะไรก็ดูน่ารักไปหมดเลย

เดียวก็ออกบ้านได้เลยส่วนยี่ห้อที่ใส่เนี่ย
ลำไยบอกมีหมดเลยจ้ะพี่จ๋าแบรนด์ดังแบรนด์กลาง
รวมไปถึงตลาดนัดของมือสองหนูก็ใส่ได้หนู
แฮปปี้ ใช่ส่วนเรื่องแบรนด์เนมเนี่ย

คือหาเงินหาทองมาได้ก็อยากจะซื้อมีเก็บไว้บ้างเหมือนกัน
แต่ว่าไม่ได้บ่อยนะคะ ว่าก็ว่านะลำไยเนี่ย
บอกกับคุณนัทนะบันเทิงไทยรัฐ
สมัยเริ่มมีกระตังเนี่ยนะ
อยากจะลองซื้อกระเป๋าแบรนดเนมใช้กับเขาบ้าง
ละแสนสองแสนอยากจะลองดูซิว่าใช้แล้วมันจะเป็นยังไง
ฟิลเวลาเอามาถือแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
ละสามร้อยกับใบละสองสามแสนเนี่ยมันจะต่างกันไหม

คือน้องซื้อไม่เป็น
เงินพร้อมใจพร้อมแต่น้องไม่กล้าเดินเข้าไปที่ช็อป
แล้วน้องไปได้มายังไง
เอาไปฟังน้องลำไยเมาส์มอยกับคุณนัทนะ
ผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐของเรากันค่ะ นัดนะนัดนะ
ตอนนั้นก็ตื่นเต้นมากการซื้อกระเป๋าแบบ
หลักแสนครั้งแรกแบบอู้ต้องทำยังไงไม่รู้
แล้วมันต้องยังไงอะไรอย่างนี้ก็ให้พี่ที่รู้จักดูให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่กล้าเข้าไปซื้อในช็อปด้วยนะเพราะว่าพูดไม่เป็น
ทำไม่ถูกแล้วจะไปทำอะไรโบ๊ะบะอะไรเลย
เขาเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราไม่โปรหาว่าเราไม่โปร
เราต้องฝากคนอื่นซื้อเราก็ใช่เราก็ฝากคนอื่นซื้อมาให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่เออมันมันก็แบบเป็นสักครั้งในชีวิตอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็แล้วแต่คนเนาะว่าแบบความสุขของแต่ละคนมันก็ต่างกัน
แล้วจริงๆแล้วพอเราตรงนี้ขึ้นมาแล้วยังใช้ของทั่วไปอยู่ไหม
ตลาดนัดหรือว่า แบบมือสองเลย ใช้ ใช้

คือจริงไม่ซีเรียสเลยอย่างเช่นเสื้อผ้าอย่างนี้
ซื้อแบบถูกมือสองอันไหนที่เรารู้สึกว่าเราชอบ
อันที่เราชอบเป็นของถูกทั้งนั้นเลย
ที่เราแบบใช้ในชีวิตประจำวันบ่อยรองเท้า
ที่เราใส่แล้วคู่ที่มันแบบถนัดเท้าหรือว่าอะไรอย่างนี้

ชีวิตจริงพี่แจ๊คเวลาจะซื้อของ
เราก็ต้องเลือกที่แบบเราเอาออกไปใช้ได้
แบรนดงแบรนเนมบางทีเราก็เปิดแอร์ให้มันอยู่ที่บ้านไง
โอ้ยนี่เวลาไปตลาดนัดแบบว่าเซ็ตใหญ่เลยนะคะ
ทำไม เดินไปแบบอุ้ยหวยเขินเฮ้ยเจอแบบกระเป๋าเฮ้ยมันน่าใช้จัง
แล้วก็เลือกเลยแบบใช้สกิลแบบลำไยค่ะ
เห็นน้องเซ็กซี่บนเวทีแบบนี้แต่ตัวจริงน่ารักบ้านเลยนะ